เห็นข่าวต่อจากนี้ไปที่กำลังจะเล่าเนี่ยนะอยากรู้เหมือนกันว่านางเอกที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ย
ว่าเขากินอะไรกันเป็นอาหารกินอะไรถึงสวยคำนี้ยังถามได้จริงนะ
เห็นได้จากสามสาวเหล่านี้ค่ะอายุเนี่ยข้ามไปแล้วข้ามเลขสี่ไปแล้วเข้าหลักสี่ไปแล้วนะคะ
แต่หน้าตาเนี่ยยังดูเด็กอย่างกับวัยรุ่นเออนะคะเริ่มกันที่นางเอกหน้าหวานค่ะไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะได้รับคำชมหน้าเด็กตลอดตลอดเลยพี่นุ่นวรนุชเออ
แล้วเมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะเป็นวันคล้ายวันเกิดพี่นุ่นปีนี้ สี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ ดูอายุแล้วตัดภาพไปที่หน้านี่สาวสวยคนนี้อายุ โอ้โห
ถ้าไม่ยื่นบัตรประชาชนให้ดูเนี่ยไม่เชื่อนะว่า สี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะภาพฉลอง birthday ปีนี้พี่นุ่นมาในธีมน้อยแต่มาก
เพราะว่าพี่นุ่นเลือกโพสต์ภาพอยู่ท่ามกลางทะเลคุณดูใส่เสื้อสีขาวเสื้อยืดตัวใหญ่ธรรมดาไม่แต่งตัวอะไรมากมายเลย
มองภาพนี้แล้วเห็นได้แต่ความสวยละมุนแล้วก็คีฟความหน้าเด็กเอาไว้ได้แบบเสมอต้นเสมอปลายดอกจันเอาไว้สี่สิบเอ็ดยังแจ๋ว
สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมค่ะนางเอกคนต่อมาแล้วกันนะคะฉลองวันเกิดเดือนกันยาอีกคนนึง
นั่นก็คือสาวพลอยเชอร์มาลนะคะปีนี้ค่ะฉลองอายุครบ สี่สิบ ปี ประเดิมเข้าสู่หลักสี่ครั้งแรกเลย
แบบสับแบบเผ็ดไม่ธรรมดาไม่เสียชื่อพลอยเชอร์มานเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม

อันนี้คือฉลองวันเกิดที่สาวพลอยเนี่ยเขาฟาดลง ไอ จี ลงโซเชียลไปเลย
มันมีแต่คำว่าสวยไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญตัวเธอเนี่ยแกล้งตัวเองด้วยนะ
พยายามเอามือปัดลูกโป่งให้ตัวเลขศูนย์ออกไปเหลือเอาไว้แค่เลขสี่เห็นความสดใส
แล้วก็อินเนอร์สนของมัมพลอยแบบนี้อดแซวไม่ได้เลยค่ะ
ว่านี่คืออินเนอร์ของสาววัยรุ่น
ถ้าไม่บอกนะเฮ้ยสี่สิบแล้วเหรองงเลยอะไม่เชื่อนะเนี่ย
เขาดูแลตัวเองดีคุณผู้ชมว่ากันด้วยเรื่องหน้าเด็ก
ถ้าไม่มีชื่อของสาวเจนี่ถือว่าผิดนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเจนี่เนี่ยยืนหนึ่งเรื่องฉายาหน้าเด็กตลอดกาลนะจ๊ะ
และภาพแฟชั่นฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบสี่สิบเอ็ดปี
เมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาโอ้โหมันยิ่งตอกย้ำคุณผู้ชม
ว่าสาวเจนนี่เนี่ยนางสวยจริงมาในลุคแก่นเซียวเปรี้ยวซ่า
แต่ที่สะดุดตาคืออะไรความใสความเด็ก
ที่ทำยังไงยังไงก็ปิดไม่มิดจริงนะ
งานนี้ทำเอาชาวเน็ตพร้อมใจกันคอมเมนต์ถามเลยว่า
คุณแม่คุณแม่อายุสี่สิบเอ็ดหรือสิบสี่กันแน่เนี่ย

งานนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะขยันฟิตแอนด์เฟิร์ม

หรือเป็นเพราะมีสามีรุ่นน้องอายุห่างกันสิบสามปี
มิกกี้เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กหรือเปล่า
เพราะเขาบอกว่ากินเด็กแล้วจะเป็นอมตะอะไรแบบนี้

ฝากอายุไว้กับบัตรประชาชนเลยเนาะ
อายุเนี่ยมันฟ้องด้วยหน้าตาเหมือนสิบสี่ก็ยังได้อะ
เห็นสาวสวยแบบนี้เราอยากมีหน้าใสเหมือนเขาบ้างนะ